เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ยจริงแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม

ฆ่าเปลือยฮะฆ่าเปลือยและโยนศพทิ้งน้ำ
ตอนนี้เจอตัวคนก่อเหตุแล้ว

เกิดขึ้นจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตำรวจจับตัวได้เป็นนุ่มคนหนึ่ง

ยังเป็นนุ่มอยู่เลยนะอายุสิบแปดปีฮะ

ฆ่านางสาววราพรอายุสี่สิบปี

อยู่นิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งที่อำเภอนครหลวง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ทุบศีรษะทุบจนยุบทุบจนแตกจากนั้นแบกร่างไปทิ้งคลองบางพระครู
ก่อนจะแบกร่างไปทิ้งคลองถอดเสื้อผ้าเขาออกมาก่อน
ให้เปลือยกายแล้วเอาเสื้อผ้าไปเผาอำพลางฮะ
และทิ้งร่างลงในคลองนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
อำเภอบางประหันต์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาตำรวจใช้เวลาประมาณสักสิบกว่าวัน
วันในการแกะรอยขยายผลจนพบพบหลักฐานพบพยาน
และนำตัวคนก่อเหตุเนี่ยผู้ต้องสงสัยคนที่ว่านี้
อายุสิบแปดปีมาสอบปากคำเขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ตรงนี้เอง
สอบไปสอบมารับสารภาพเป็นคนก่อเหตุจริงฮะ
แล้วเสื้อผ้าเผาทำไมอำพลางดูหนังมาก
และปมปมตำรวจบอกทราบแล้วแต่ยังไม่บอกสื่อมวลชน
วันนี้คือวันที่ สิบสอง สิงหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จะมีการแถลงข่าวคนร้ายรายนี้
และนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอีกทีครับ อืม